ในการหมกปลาจะมีอุปกรณ์ที่ใช้จากธรรมชาติเช่นใบตองสำหรับการห่อปลาย่างไฟ
ซึ่งควรเลือกใช้ใบตองสดเพิ่มความหอมขณะย่างปลา ส่วนวัตถุดิบสำคัญในการทำหมกปลาคือพริกแกง
ซึ่งพริกแกงของคนพื้นถิ่นอีสานแต่ละพื้นที่ก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไป
พริกแกงจะใช้พริกสดโขลกหยาบกับหอมแดงกระเทียม ตะไคร้ บางพื้นที่ก็โขลกขมิ้นใส่ลงไปด้วย
เพื่อป้องกันกลิ่นคาว และเติมเกลือลงในพริกแกงเป็นเครื่องพริกแกงสำหรับการทำหมกปลา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน